มาแล้วนะคะเรื่องที่ฝากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา
เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อชุดให้ลูก
เป็นวัยที่กำลังโตเนี่ยเผื่อโตคุณมีเทคนิคยังไงซื้อให้ลูกเผื่อโต
เผื่อแค่สักปีสองปีก็พอไม่ต้องเผื่อเป็นระดับสิบปี
แต่ข่าวนี้นะคะคุณครูน่าจะเห็นใจผู้ปกครอง
ไม่อยากให้ผู้ปกครองซื้อชุดกีฬาให้เด็กบ่อย
ก็เลยเผื่อให้ซะเลยแบบนี้

คือเห็นภาพแล้วไม่รู้จะหัวเราะหรือสงสารน้องดีอะค่ะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอำนาจเจริญที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
น้องคนนี้คือเปิดเทอมใหม่ก็ต้องได้รับเสื้อกีฬาใหม่ใช่ไหมคะ
ก็เป็นการสั่งตัดไปจากผู้ปกครองนี่แหละ
คือพอได้มาเขาก็เอามาลองใส่
โอ้โหตัวใหญ่มากค่ะพลิกดูด้านหลังนะคะ

ร้านไม่ได้อยู่ที่มาริดโคเป็นเฮเกนหรือว่านิวยอร์กนะคะ
อยู่ที่อำนาจเจริญนี่แหละนะคะ
ผู้ปกครองดูเรื่องราวนี้กันก่อน

แชร์โดยผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำนาจเจริญ
ใช้ชื่อว่ายาย่าหญิงนาจา

เรียนอยู่มหนึ่งสวมชุดกีฬาที่โรงเรียนเอามาให้นี่แหละ
ขนาดใหญ่กว่าตัวมากเลยบอกว่าระบุข้อความด้วยนะคะ
ใหญ่ขนาดนี้คงเรียนภาระคล่องตัว

ในภาพก็จะสังเกตว่าชายเสื้อเนี่ยเกือบถึงตะตุ่มเลยนะ

หลังจากได้โพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็มีคนแชร์ต่อกันไปเป็นจำนวนมาก
ก็เห็นว่าแปลกดีแล้วก็ตั้งข้อสังเกตกันเนี่ยนะคะ
แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันไปกว้างขวาง
ผู้ปกครองบอกว่าหลังจากที่หลานสาวได้ชุดกีฬามาใหม่

ซึ่งสังเกตว่ามันตัวใหญ่ก็เลยสงสัยนะคะ
และคิดว่าน่าจะเกิดจากความผิดพลาดของทางโรงเรียน

เพื่อนก็ได้ชุดกีฬาไซส์ใหญ่แบบนี้เหมือนกันเลย
ก็เลยแปลกใจถ่ายรูปลงในโลกออนไลน์

ที่โรงเรียนแจกเสื้อนะคะ ก็ มหนึ่งแล้วก็มสอง ก็ได้ทุกคนนะคะ อืมอืม อืมแล้วเป็นเสื้อไงครับ เอ่อเป็นเป็นเสื้อพละของโรงเรียนนะคะ บอกว่าทางโรงเรียนแจกให้ฟรีอะค่ะ ค่ะก็ก็ อ่าอ่า
รู้สึกดีใจนะคะ ค่ะ อ่า แล้วแล้ว
พอเราเปิดเสื้อออกมาแล้วมันเป็นยังไง
ก็รู้สึกว่าเสื้อตัวใหญ่กว่าไซส์ปกตินะคะ แต่ก็ไม่ได้อะไรอะค่ะ ก็แค่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมหลานได้ไซส์ใหญ่จังเลยอะค่ะไม่
ไม่คิดว่าจะดังขนาดนี้ค่ะไม่คิดว่าจะดังจริงๆอะค่ะ

ก็รู้สึกตลกดีค่ะ

ฮอกวอตก็คือเสื้อของแฮรี่พอตเตอร์เขา

ทีนี้พอเกิดเรื่องแบบนี้ก็ต้องไปถามผอแหละนะคะ
ผู้บริหารของโรงเรียนผอโรงเรียนชี้แจงแบบนี้นะคะ
บอกว่าปีที่แล้วโรงเรียนเคยสั่งตัดชุดกีฬากับบริษัทแห่งหนึ่ง
แต่ชุดที่ได้มีขนาดเล็กไป
ปีนี้ก็เลยเปลี่ยนบริษัทใหม่ซะหน่อยกะจะให้พอดี

อันนี้คือเขาผู้ใหญ่นะเขาเป็นผู้ใหญ่แบบนี้นะ
แต่เมื่อเอาชุดไปแจกให้กับนักเรียนแล้ว
ก็มาทราบเรื่องปัญหาขนาดเสื้อผ้าที่มันมีขนาดใหญ่มาก
ก็เลยได้แจ้งนักเรียนให้กลับมาคืนคุณครูที่ปรึกษา
เพื่อที่จะเอาทั้งหมดส่งคืนบริษัทดำเนินการแก้ไขชุดกีฬาต่อไปค่ะ
ฟังเสียงผอค่ะ ทีนี้ถ้าสอบถามบริษัทเขาแล้วเขามันเป็นไซส์ที่ที่เป็นไซส์ยุโรปมันอาจจะตัวใหญ่นิดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเวลาเด็กรับไปเด็กมหนึ่งรับไปก่อนซึ่งบางคนอาจจะรับ
นักเรียนก็ก็ใส่เสื้อมาโรงเรียนก็มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่มีก็ไม่ไม่น่าจะถึงร้อยตัวนะครับ
ไม่ได้ถึงร้อยตัวซึ่งเราก็ได้ดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยครับ

เรื่องนี้บอกว่าชุดใหญ่เกินสงสารน้อง
ชุดใหญ่มากเนี่ยนะคะก็ใหญ่จริงๆ
แต่ว่าพอยืนยันแล้วว่าแก้ไขให้แล้ว
แล้วก็สังเกตว่าเด็กนักเรียนที่สวมใส่ชุดพละมาโรงเรียน
ก็ถือว่าปกติแล้วตอนนี้นะคะแก้ไขปัญหาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ซึ่งทางบริษัทก็รับชุดจากพอจากคุณครูไป
แล้วก็ตอนนี้แจกกลับคืนสู่นักเรียนในไซส์ที่ปกติ
แสดงว่าตัวใหญ่นี้ไม่มีแล้วนะคะ
น้องคนนี้ได้สวมเสื้อที่เหมาะกับการเตะตะกร่อเดาะบอลตีลังกา
แต่น้องก็ยิ้มน่ารักนะยังรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ใส่ชุดใหญ่แบบนี้นะคะ